คุณผู้ชมครับที่จังหวัดสมุทรปราการ
อันนี้ไม่รู้มันเป็นปัญหาเรื่องโครงสร้าง
หรือฝนตกบ่อยตกบ่อยตกบ่อย

อุ้ยแบบนี้เลยเหรอ
จังหวะนี้คือพี่ผู้หญิงได้ยินแล้ว

ตอนที่ลุกออกไปแล้วก็พยายามชะโงกดูว่าแบบ

ไอ้เสียงลั่นเมื่อกี้ตู้หรือเปล่าวะ

โอ้โหแล้วถ้าพี่เขาไม่ก้าวเท้าถอยออกมาเนี่ย

หรือถ้าเกิดว่าเขาเดินไปอีกหน่อยนึงนะ

แล้วพอมันซุดมานี่คือไปเลยคุณผู้ชม
คุณผู้ชมว่ายังไงหรือว่าร้านพี่เขาวางของเยอะ
หรือว่าฝนตกบ่อยตกชุกช่วงนี้

นี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพขณะบ้านหลังนี้ซุดครับ

นั่งอยู่ที่เก้าอี้ที่เคาน์เตอร์ใช่ไหม
แต่ก็เหมือนเธอได้ยินอะไรบางอย่าง

เธอก็พยายามจะหาที่หลบภัยหลังจากนั้น

อยู่ในหมู่บ้านกิตินครแพร่กษา

ตะบนแพร่กษาอำเภอเมืองสมุทรปราการ

คือต่อเติมออกมาเป็นร้านขายของชำแล้วก็

รู้แล้วสาเหตุหนึ่งไม่มีการลงเข็มฮะ

เกือบทั้งหมด ส่วนบริเวณใต้พื้นปูนหน้าบ้านนะครับ
เป็นโพรงลึกลงไป นางปริสาจีระคณากรอายุห้าสิบหกปี
เป็นเจ้าของบ้านเธอเล่าบอกว่า เหตุมันเกิดช่วงสายของวันที่ห้าตุลาคม
เปิดร้านแล้วล่ะก็นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ ครับ
ระหว่างนั้นได้ยินเสียงเปรี้ย ปูนลั่นฮะ อ่า ลั่นลั่น เออ
ปูนมันลั่นคุณผู้ชมนะครับก็ลุกขึ้นดูจับจับจับ
แบบที่คุณผู้ชมเห็น แต่จู่พื้นปูนร้านมันซุดตัวครับ
ข้าวของพังลงมาเสียหาย บ้านบางหลังนะฮะอยู่แถวนี้เนี่ย
เป็นไหมยังไม่เห็นบ้านหลังไหนเป็น มีบ้านพี่คนเดียวอะ
มีบ้านหลังนี้ที่เป็น ซื้อมานานยังซื้อมานานแล้วครับ อ๋อ
แล้วก็ต่อเติมเปิดเป็นร้านขายของได้ สองสาม ปีกระทั่งมันเกิดทรุดตัว
คาดว่าพื้นที่ ปูนหน้าบ้านที่ต่อเติมเนี่ยไม่ได้ลงเข็ม เนี่ยแหละฮะ ค่ะ
อาจจะรับน้ำหนักไม่ไหวประกอบกับ โครงการเนี่ยเปิดมาเป็นสิบกว่าปีแล้วดอม
โครงการนี้สิบกว่าปีแล้วเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายนะครับ
แต่ก็ยังตกใจและภาวะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พี่แล้วพี่จะซ่อมไหมเนี่ยซ่อมนะครับ
ค่าซ่อมพี่ประเมินเท่าไหร่ประมาณ ห้าหมื่น ถ้าทำได้ลงเข็มนะฮะ การต่อเติมอะไรที่นอกตัวอาคารเดิมออกไปเนี่ย นะครับ อืมใช่ครับ
ปรึกษาสถาปนิกปรึกษาวิศวกร บางทีจะต้องตอกเข็มลงไป เผื่อน้ำหนักด้วยที่มันจะเพิ่มขึ้นเกิดขึ้นนะครับเออ ใช่

ขนาดแค่ที่บ้านปูพื้นโรงรถ
ยังต้องตอกเข็มเลยขนาดไม่ได้มีแบบข้างบนไม่ได้มีโครงสร้างอะไร
อันนี้มันเป็นปูนอย่างเดียวเลยเนาะ ใช่
ต้องลงเข็มนะครับต้องลงเข็มอย่าแบบว่าเอ้ยต่อปูพื้น
ขึ้นโครง ต่อทำเป็นร้านอย่างเดียว เออ เออ
อาจจะไม่เพียงพอในระยะยาวนะครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ยไม่อยากจ่ายเยอะไม่อยากเสียค่าลงเข็มเยอะ